ถ้าท่านยังจำกันได้เรื่องราวของคุณตาซาเล้งคุณตาจรูนวัยแปดสิบสองปี
เชื่อว่ายังจำได้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
คุณตาจรูนนะครับที่ขี่ซาเล้งหาของเก่าเก็บของเก่า
แล้วก็ถูกในจอร์ดนะฮะที่ขี่จักรยานยนต์ผ่าน
แล้วไปเกี่ยวกับซาเล้งของคุณตาจนล้มลง
ไม่พอใจก็เดินกลับมากระโดดเตะคุณตา
คือคุณตาเนี่ยตกจากรถซาเล้งแล้วเขาก็ยังทำร้ายคุณตาต่อด้วยนะคะ
คุณตาสาหัสนะครับบาดเจ็บในครั้งนี้ในจอร์ดก็ถูกดำเนินคดีไปนะครับ
ตอนที่มาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านหลังจากออกจากโรงพยาบาล
อยู่สักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์
คนก็บริจาคเงินมากันเยอะเพราะว่าเป็นห่วงคุณตานะฮะ
ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักฐานะนะครับมีภรรยาก็อายุพอกัน
แล้วก็มีลูกอยู่สองคนลูกชายกับลูกสาวนะครับ
บริจาคเงินกันมาล่าสุดที่ทราบข่าวก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิต
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพเนี่ยคือประมาณ เจ็ดแปด แสน นะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตยอดให้ว่าตกลงมีเท่าไหร่นะครับ
ปัญหามันเกิดขึ้นณขณะนี้
เพราะตอนชาปนกิจศพคุณตาเสร็จ
ปรากฏว่าคุณยายเดิมบ้านอยู่แถวดินแดงเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้คุณยายย้ายกลับมาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาแล้ว
ทีแรกลูกชายบอกว่าจะพาไปอยู่ด้วยที่ลบบุรีนะครับ
ก็มาอยู่ที่อายุทยาที่เป็นภูมิลำเนาเก่าแก่ดั้งเดิมของคุณตาจรูนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราเดินทางไปหาคุณยายนะครับ
ภรรยาของคุณตาจรูนชื่อว่าคุณยายฉลวยจริตเอก
เสียชีวิตไปเมื่อเดือนมีนาคมนะครับคุณตาจรูน
คุณยายบอกว่าหลังจากจัดพิธีชาปนกิจศพให้กับคุณตาจรูนเรียบร้อย
แล้วก็พาเราไปดูพื้นที่ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ประมาณ๑งาน
งานนี้ก็ประมาณร้อยตารางวานะฮะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของวัดขุนจ่าธรรมาราม
ตกลงคุณยายมาเช่าที่ของวัดปลูกสร้างบ้านอาศัย
เดี๋ยวจะจ่ายค่าเช่าเป็นรายปีปีหนึ่งก็แปดร้อยนะครับ

ตอนนี้อยู่ในระหว่างการให้รถบรรทุกนำดินมาถมพื้นที่ให้สูงป้องกันน้ำท่วม
นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ แต่ปัญหามันมีก็คือเรื่องเงินบริจาค
คนที่มาด้วยก็คือคุณเตชะทัพทองซึ่งเป็นที่ปรึกษาสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย
เข้ามาช่วยเหลือเรื่องคดีความต่างเรื่องอาการเจ็บป่วยบาดเจ็บของคุณตา
แล้วก็เรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคด้วยนะครับมาตั้งแต่แรกเลย มาจัดการให้
แต่ทีนี้คุณยายได้บอกคุณเตชะว่ารู้สึกลำบากใจเรื่องเงินบริจาค
คือคุณเตชะหวังดีปรารถนาดีมาเป็นคนกลางดูแลจัดการให้คนไทยใจดีก็บริจาคมาเยอะ ใช่
แต่คุณเตชะบอก เนี่ยเอาละเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้ คงไม่มีใครบริจาคอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะ
เพราะว่าคุณตาก็เสียแล้วเผาเรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าเงินบริจาคนี้เดี๋ยวโอนให้แล้วเป็นชื่อคุณยายหมดเลยแล้วกัน
คือเป็นชื่อคุณยายคนเดียวจากเดิมเนี่ยที่เป็นชื่อร่วมกันทั้งของคุณยายแล้วก็คุณเตชะ
แต่คุณยายบอกไม่เอาอะ เอาเป็นชื่อร่วมเหมือนเดิมดีแล้ว
เพราะรู้สึกลำบากใจมากกับเรื่องการจัดสรรเงินบริจาคมาใช้จ่าย
ก็คืออยากจะเก็บไว้ใช้เพราะว่าตัวเองก็แก่แล้วทำมาหากินอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ปัญหามันคือว่าตอนนี้ ลูกมาขอแบ่ง ลูกมาขอแบ่ง
เงินไม่ใช่เจ็ดแปดแสนนะครับตกลงยอดสรุปสุดท้ายคือ ล้านสอง
ลูกมาขอแบ่งคุณยายเลยบอกไม่เอาไม่เป็นชื่อคุณยายคนเดียว
ให้เป็นชื่อร่วมกับคุณเตชะ ฟังเสียงคุณยายนะครับ สมมติว่าแม่มีเงินแสนก้อนเนี้ยลูกสองคนเอาไปอะแล้วแม่ไม่มีตังค์เลยอะแม่จะกินอะไรแม่ไม่มีแล้วไปแบมือขอเหรอทางที่ดีลูกอย่าเพิ่งเอาเอามาให้แม่
ก็แม่ไปไหนหรอกถ้าแม่ใช้ไม่หมดตอนตายก็เอาไปแต่ของแม่พออยู่ พออยู่พอกินปัจจุบันแม่ก็ไม่ได้เช่าแล้วเงินเขาให้แม่ใช้แม่ก็ใช้ไม่หมดวันๆอะ น้อยใจไหมคุณแม่ ก็น้อยใจอะแล้วมาลบกันเจ้าเจ้าเนี่ยแม่ก็อายเขานะอะไรวะกัดกันเรื่องเงินพ่อ
คนเยอะแยะเลยมันไม่ไปไหนมันอยู่กับแม่มันไม่ไปไหน
ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะให้คนนี้แม่จะให้คนนี้
แม่มีเงินสามพันแม่ก็ต้องแบ่งให้คนละครึ่ง
แม่จะอดแม่ไม่ว่านะแต่ลูกจะลบกันขอแค่นี้เนี่ย
เปลี่ยนไปไหมเขาเปลี่ยนไหมลูกแม่เปลี่ยนไปไหม

แล้วตอนนี้ตอนพ่อมึงอยู่มึงมันไม่ดูแลแกให้ดีอะ
ถ้ามึงดูแลให้ดีนะแกก็ไม่ไปแบบนั้นอะ

เงินพ่อมันก็เหมือนเงินแม่อยู่ด้วยกันมา

กูก็ส่งเสียมึงเรียนมาบ้านกูก็เช่า
มึงก็ไม่ได้เช่าอะกูกับพ่อกับแม่ก็เช่ากันอะ

มันไม่ไปไหนหรอกงั้นพ่ออยู่กับแม่มึงต้องการอะไรมาบอกแม่
เงียบๆแล้วแม่ขอเงินหน่อยอะอย่าไม่ต้องให้ชาวบ้านรู้ไหมอันนี้อะไรอะชาวบ้านรู้เห็นหมดเลยอะไรต่ออะไร นิสัยมันไม่ดี
ทั้งคู่อะ แล้วถ้าเราไม่มีเงินแล้วล่ะเนี่ยแม่คิดว่าเขาจะมาดูแลเราไหม ไม่รู้ยังไม่ถึงเวลานะอยากให้ถึงเวลาลองไม่มีตังค์บ้างที่
จะมาดูแล้วอย่าทำแบบนั้นบ้างอะ
แม่ได้ฟังจากปากคุณยาย
ที่ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามนะ

จัดงานศพให้คุณตาเลยนะครับ

จากใจจริงของคุณยายเลยเนี่ยนะ

แต่เงินบริจาคตั้งต้นที่เขาบริจาคกันมา
ตั้งแต่แรกเนี่ยคือเพื่อช่วยเหลือ

ทำมาหากินอะไรได้แล้วนะครับ
คุณเตชะบอกว่าหลังจากที่ตาจรูนเสียชีวิต

ก็มีความต้องการจะย้ายไปอยู่กันที่ลบบุรีนะครับ
แต่ก็ไปดูมาแล้วสถานที่ที่ลบบุรีเนี่ย
เห็นแล้วมันคุณยายไม่น่าจะอยู่ได้นะครับ
ก็เลยกลับมาดูที่ดินที่จังหวัดพระนครศรียุธยาให้
เพราะว่าคุณตาจรูนมีญาติอยู่ที่นี่นะครับ
กระทั่งมาเจอที่ดินของวัดขุนจ่าธรรมาราม
จึงติดต่อขอเช่าที่กับทางวัด
แล้วเดี๋ยวถ้าที่ดินถมเสร็จ
ก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปซื้อบ้านไม้สำเร็จรูป

เงินบริจาคนั้นเข้ามาในบัญชีประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับคุณเตชะบอก
แล้วก็มีเงินช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรมอีกประมาณหนึ่งแสนรวมแล้วก็ล้านสาม
ตอนแรกตัดสินใจเปิดบัญชีใช้ชื่อร่วมกับคุณยายฉลวย
เพื่อป้องกันการเบิกเงินถอนเงินไปใช้โดยไม่จำเป็น
เพราะต้องการให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของคนบริจาคมาคือช่วยเหลือตาจรูน
พอตาจรูนเสียชีวิตก็ตั้งใจจะมอบเงินทั้งหมดให้กับครอบครัวคุณตาจรูน
จะได้เอาไปใช้จ่ายกันนะครับก็จะให้เป็นชื่อของคุณยายฉลวย
แต่คุณยายฉลวยบอกไม่เอาขอใช้ชื่อร่วมเหมือนเดิมเพราะมีปัญหาเรื่องการจัดการเงิน
เนื่องจากลูกมาขอเงินคุณยายฉลวยก็เกรงว่าเงินจะหมด
แล้วเดี๋ยวพอเงินหมดลูกไม่ดูแลแม่จะทำยังไง
เพราะฉะนั้นเงินบริจาคที่เหลือเดี๋ยวจะเอาไปซื้อเป็นสลากของธนาคาร
ว่าก้อนใหญ่ที่เป็นชื่อผมกับยายเนี่ยผมอาจจะเซ็นเบิกไว้เลยล่วงหน้ากันเป็นปีเลย แล้วก็ให้แบงค์เขาทยอยเอาโอนเข้าบัญชีที่เป็นชื่อยาย
เป็นรายเดือน นึกออกไหมฮะมันก็จะไม่ได้เป็นชื่อผมแล้ว
แต่ว่าเราเราทำเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยไว้ อันนี้โดยที่คุยกับทางอาเขาด้วยทั้งหมดนะ
ไม่ใช่ผมคิดคนเดียวก็คือยายด้วยอาด้วยคุยกันหมด
เป็นเป็นมติของที่ประชุมวันเบื้องต้นเงินก้อนหนึ่งก็จะใช้ไปกับเรื่องบ้าน

แล้วส่วนส่วนที่เหลือล่ะครับ
ส่วนที่เหลือเท่าที่คุยก็คืออาจจะอาจจะไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรอะ
สลากธกสเลยฝากกับธกสเป็นออมทรัพย์
เพราะว่ามันจะได้ดอกดีกว่าของ ออมสิน
ก็จะวางเป็นระยะยาว อันนี้ก็เดี๋ยวพวก อาร์ เขาก็จะให้ให้ให้คำปรึกษา
แล้วให้ช่วยกันตัดสินใจว่าจะฝาก สาม ปี หก ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ

ชื่อชื่อยายเลยคนเดียว

ใช่ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของยายเลยคนเดียว
นั่นก็หมายถึงว่าอนาคตถ้ายายไม่อยู่ก็เป็นของลูก
ทุกคนเห็นใจยายว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางส่วน
แต่ว่าทุกคนก็พยายามปรับตัวเพื่อให้เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะ

ด้วยลูกยายทั้งสองคนด้วยก็คงต้องใช้เวลานะยังพยายามปรับตัว
เพราะว่ายายก็ชัดเจนว่าเอาเงินก้อนนี้มาเป็นของฉัน
ถ้าใครอยากได้เงินก้อนนี้ก็ดูแลฉันดิ
มาดูแลฉันให้ดีแล้วฉันก็จะเก็บเงินก้อนนี้ไว้เป็นสมบัติให้พวกแก

เพราะฉะนั้นลูกทั้งสองคนของคุณตาจรูนนะครับ
คุณยายยังอยู่คุณแม่ยังอยู่แล้วสะท้อนมาแบบนี้นะฮะ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้
เดี๋ยวเราสะท้อนให้อาจจะได้ชัดเจนว่าเออมันเป็นเหมือนที่คุณยายเขาบอกหรือเปล่า
รบกันเรื่องเงินบริจาคของพ่อเนี่ย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณเตชะก็พาคุณยายฉลวยไปดูบ้านไม้สำเร็จรูปด้วยนะ
เพราะว่าที่ดินที่เช่าวัดเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อบ้านไม้สำเร็จรูปมาลงเลย
อ๋อนี่ไงคะ ใช่เนี่ยคุณยายก็เลือกแบบนี้ฮะคุณน้ำแข็ง
เลือกบ้านไม้แบบนี้นะฮะเป็นบ้านไม้ตะแบกมีสองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกนะครับ
มีระเบียงหน้าบ้านราคาสามแสนกว่าบาท
แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีห้องน้ำนี่ค่ะใช่ไหม ใช่ไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวมาสร้างเพิ่ม
เดี๋ยวมาสร้างเพิ่มเอาก็คาดว่าจะใช้เวลาสร้างห้องน้ำสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ส่วนบ้านไม้นี่ก็ยกไปได้เลยอยู่แล้วนะครับ นี่แหละฮะ ก็ตามความคืบหน้าให้ทราบนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเรารายงานให้ท่านทราบต่อ ค่ะ